ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ฉันไม่มาฉันมาตรวจโควิดทั้งนั้นเขาไม่ให้ขึ้นตึก

แล้วตรวจจะต้องตรวจแบบสิบโอ้โหกว่าจะได้ผลหลาย

ยังไม่ได้รู้ผลอย่างน้อยต้องสิบนาทีนะ

แต่บางคนเนี่ยห้านาทีแล้วค่อยขึ้นก็มี

ก็เพราะฉะนั้นสิบห้านาทีปลอดภัยสุด

ไปให้ชาวบ้านได้ตรวจกันเอง

แล้วก็อย่าใจร้อนสักนิดนึงแล้วกัน

ตอนนี้คือด้วยยอดด้วยเยิดอะไรมันสูงขึ้นจริง
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ก็กระทรวงสาธารณสุข

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มนะคะ
รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรายด้วยกันค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รายแล้วนะคะ
ทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้ว
ท่านบอกว่า วัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกานั้น
ก็ได้นำไปเก็บที่คลังวัคซีนของบริษัทซิลิก
เนื่องจากว่าต้องเก็บที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งวัคซีนทั้งหมดยังเก็บอยู่ตรงนั้น
ยังไม่ได้มีการกระจายออกไป
เนื่องจากว่าต้องมีระบบการควบคุมอุณหภูมิ
เพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่ว่ามีกลุ่มบุคคลได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้ว
ขอยืนยันว่าไม่ใช่วัคซีนของกระทรวงสาธารณสุข
ที่มีการจัดสรรในรอบนี้อย่างแน่นอน
ล่าสุดค่ะในแพทย์โอภาสก็มีการกล่าวถึงมติ
คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค
เรื่องที่คำแนะนำการให้วัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุข

กลุ่มเป้าหมายก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขด่านหน้าทุกคน
ที่ต้องสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดจากการปฏิบัติงานทั่วประเทศ
รวมทั้งนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยอย่างเช่น
ห้องฉุกเฉินแผนกผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลสนามเป็นต้น
หลักการให้วัคซีนค่ะก็คือบุคลากรที่ได้รับวัคซีนซีโนแวค
หรือซีโนฟาร์มครบสองเข็มนะคะ
พิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์กระตุ้นหนึ่งเข็ม
บุคลากรที่ได้รับวัคซีนใดมาแล้วเพียงหนึ่งเข็ม
พิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สอง
โดยกำหนดระยะห่างระหว่างโดสนะคะตามชนิดของวัคซีนเข็มที่หนึ่งเป็นหลัก
บุคลากรที่ไม่เคยได้วัคซีนใดมาก่อน
อันนี้พิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์สองเข็มห่างกันสามสัปดาห์
คลากรที่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วก็ไม่เคยได้รับวัคซีน
อันนี้พิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์หนึ่งเข็ม
โดยมีระยะห่างวันที่พบการติดเชื้ออย่างน้อยหนึ่งเดือน
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขที่เคยได้รับวัคซีน
คณะอนุกรรมการพิจารณาแล้วค่ะเห็นว่าไม่แนะนำให้วัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้น
เพราะว่าภูมิคุ้มกันนั้นอยู่ในระดับที่สูงเพียงพอ
แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลวิชาการสนับสนุนว่า
จะฉีดวัคซีนกระตุ้นอีกครั้งเมื่อใด
อย่างไรก็ตามค่ะจะให้บุคลากรกลุ่มนี้ขึ้นทะเบียนรายชื่อเอาไว้
แล้วก็จะมีการพิจารณาข้อมูลวิชาการ
พร้อมกับดำเนินการให้วัคซีนไฟเซอร์
ตามข้อมูลวิชาการแล้วก็จำนวนวัคซีนที่จะเข้ามาเพิ่มในระยะต่อไป
ขณะเดียวกันเพจโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ค่ะ
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
วันที่หนึ่งร้อยสิบสาม ของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
และวันที่ห้าสิบสองของศูนย์รับวัคซีนธรรมศาสตร์รังสิต
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตยังคงเพิ่มขึ้น
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนี้อีกหนึ่งหรือสองสัปดาห์
ทำให้จำเป็นต้องคิดและกำหนดแผนการอะไรบางอย่างในระดับประเทศแน่นอน
เมื่อวันก่อนสภาเพศรัชกรรมออกแถลงการเตือนมาแล้วว่า
ต่อให้องค์การเพศรัชกรรมจะผลิตยาฟาวิพิราเวียได้เอง
แต่ในหลายเดือนจากนี้ไปศักยภาพการผลิตของเราจะอยู่ที่เดือนละ สองถึงสาม ล้านเม็ด
ซึ่งหากผู้ป่วยใหม่อยู่ในระดับนี้ แล้วก็มีนโยบายให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงยาอย่างเร็ว
ตามที่ทางสาธารณสุขกำหนดนะคะ เราจะต้องใช้ยาถึงวันละหนึ่งล้านเม็ด
และภายในสัปดาห์หน้าประเทศจะขาดยาฟาวิพิราเวียอย่างแน่นอน
ถ้ารัฐบาลไม่เร่งดำเนินการให้โรงพยาบาลผลิตยาของเอกชนที่มีมาตรฐานสูงในระดับเดียวกัน
เข้ามาช่วยผลิตยาเพิ่มจากที่องค์การเพศรัชกรรมทำอยู่เนี่ย
ทั้งนี้เราก็หวังว่ารัฐบาลจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างเร็วที่สุด
เพราะถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยประมาณกลางเดือนสิงหาคมก็คืออีกสองสัปดาห์
เราก็จะได้ยินเพิ่มว่านอกจากวัคซีนขาดเนี่ยเตียงขาดแล้วเนี่ย ยายังจะขาดอีกด้วยค่ะ อืม

ยาที่เรานำเข้ามาเมื่ออาทิตย์ก่อนยังเหลือเยอะแยะตอนนี้กำลังจะขาดแล้ว

นะครับก็เรียกว่า ตอนนี้ท้าสากันเหมือนกันนะเพราะตัวเลขนี่สูงทีเดียวนะ ตัวเลขทุกวัน ทุกวันเลย

ซึ่งวันนี้มีคำถามกันเยอะหรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าโอเคละร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้า
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยกลับมาเปิดแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปซื้อนะ ต้องให้ที่ร้านเนี่ย
ออกมาส่งตรงนี้ก็ต้องดูข้อความไป หลายๆอย่างเหมือนกันหลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เขาเคาะขยายเวลาล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือนฮะโดยปรับเพิ่มจังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงเนี่ย
ตอนนี้เราปรับเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดยี่สิบเก้าจังหวัดแล้วนะครับ
ล่าสุดไทยคู่ฟ้าก็เปิดมาตรการการควบคุมโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดเนี่ยเป็น สิบสี่ วัน
ซึ่งมีผลตั้งแต่สามสิงหาคมโดยมาตรการต่างก็ยังเหมือนเดิมคือ
ห้ามออกนอกเคหาสถานสามทุ่มถึงตีสี่อันนี้คือขอความร่วมมือ
งดให้บริการขนส่งผู้โดยสารข้ามจังหวัด ตั้งด่านสกัดระหว่างเขตจังหวัด
ก็คือคุณจะเดินทางเข้าจังหวัดหนึ่งเขาจะมีด่านสกัดแล้ว
ห้ามทำกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าคนครับ
อีกข้อหนึ่งคือร้านอาหารเครื่องดื่มอันนี้อยู่แล้วคือห้ามนั่งกินในร้าน
แต่เปิดได้ไม่เกินสองทุ่มงดจำหน่ายดื่มสุราในร้าน
อีกอันหนึ่งคือที่เขาบอกว่าเรียกร้องให้ห้างสรรพสินค้ากลับมาเปิดร้านอาหารกัน

อันนี้เป็นเหมือนเดิมร้านขายยา
แต่ที่เปิดได้เพิ่มคือร้านอาหารและเครื่องดื่ม
ฉันเดินไปซื้อชานมไข่มุกเองได้ไหม

ไม่ได้ นะครับแล้ว
คือยังไงเราก็จะเห็นเป็นแบบภาพที่
ไลน์มงไลน์แมนหรือคนพวกรายเดอร์ทั้งหลาย

แล้วเจ้าของร้านจะเป็นคนเอาออกมาให้รายเดอร์
พนักงานในร้านจะต้องออกมาให้รายเดอร์เองนะครับ
ร้านเสริมสวยร้านนวดสถานเสริมความงามนะครับ
ปิดสนามกีฬาห้ามใช้อาคารสถานที่ของสถานศึกษาที่มีการรวม
เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้หลังมีการประกาศเพราะว่ามีประชาชนไม่น้อยเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาสงสัยเขามีข้อสงสัยเลยว่าไอ้งดใช้ เอ่อขนส่งข้ามจังหวัดเนี่ย

เป็นการระบุข้อห้ามที่กว้างเกิน

ถ้าสมมุติแดงกับแดงเหมือนกันเรายังเดินทางได้ถูกต้องไหม
แต่คราวนี้คือห้ามเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย

เขาก็ต้องรอสอบคอออกมาอธิบายว่า

เป็นการระบุข้อห้ามกว้างเกินไป
อาจจะส่งผลกระทบทางธุรกิจขนส่งหรือเปล่า

ไทยคู่ฟ้าได้แก้ไขโพสต์เพิ่มเติมคือ
งดให้บริการขนส่งผู้โดยสารข้ามจังหวัด

แต่หลายคนก็ยังไม่เข้าใจถึงหลักเกณฑ์
เรียกร้องให้ภาครัฐช่วยอธิบายเพิ่มเติมอย่างชัดเจน

ล่าสุดสอบคอมีการชี้แจงเรื่องนี้ว่า

ขนส่งสาธารณะงดเดินทางข้ามเขตจังหวัดทั้งหมด
คือไม่สามารถข้ามระหว่างสีที่แตกต่างกันได้

แต่ถ้าสมมุติสีแตกต่างกันเราเดินห้ามห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
แต่ตอนนี้แดงเข้มเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดแล้วนะคะ

เมื่อกี้นี้คือที่บอกว่าล็อกดาวน์เพิ่มอีกหนึ่งเดือนจริง

ก็คือจากวันที่สามเนี่ยนะฮะ
ไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม
และสิบแปดสิงหาคมจะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ความชัดเจนเป็นยังไงว่าตัวเลขลดลงไหมหรือไม่
ถ้ายังเหมือนเดิมก็จะมีการ ล็อกไปอีกก็ไปถึงสิ้นเดือน
เพิ่มขึ้นไปอีกนะจนทั้งสามสิบเอ็ดสิงหาคม
แล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งจะมีการประเมินทุกๆสิบสี่วันนะครับ
ส่วนจังหวัดแน่นอนครับว่าตอนนี้จากประมาณทั้งหมดเนี่ยนะสิบสามจังหวัด
ตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดเพิ่มมาอีกสิบหกจังหวัด นะครับ
เนี่ยฮะคือนี่ที่พูดมานะครับจังหวัดก็มีก่อนหน้านี้นะครับ
มีกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร
ฉะเชิงเซาชนบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลา
ในสิบสามจังหวัดแรกที่เคย มีการล็อกไปก่อนหน้านี้นะครับ
รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าจังหวัด เนี่ยนะครับ อันนี้คือความชัดเจนนะฮะก็คือแน่นอนครับว่า อืมนะฮะ
ล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์นะฮะ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของ คุณชัยวุฒินะฮะธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับ
ก็คือทำความเข้าใจกับสื่อนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ก็อยากจะให้สื่อเข้าใจอีกมุมมองหนึ่งด้วยนะครับคืออย่างนี้ครับ
นายชัยวุฒิเนี่ยนะฮะก็คือเป็นมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเนี่ยนะครับ
เปิดเผยถึงกรณีหกองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนเนี่ย
เรียกร้องนะครับให้รัฐบาลยกเลิกข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด
และฉบับที่ยี่สิบเก้าเนี่ยออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดบอกว่า
ยืนยันว่าข้อกำหนดที่ออกมาเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าไม่ได้มีเจตนา ควบคุมนะฮะ
การนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อมวลชนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็
ข้อมูลที่ออกมาอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการรับรู้ก็ได้
แต่บางคนหรือว่าบางสื่อนะฮะออกมาเนี่ยค่อนข้างจะบิดเบือนท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ
คือท่านบอกแบบนี้ครับบอกว่าความเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของสื่อเนี่ยท่านมั่นใจอยู่นะครับ
แล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็รับฟังการวิจารณ์ด้วยเหตุผลอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงมาตลอด
จึงไม่ได้มีเหตุผลนะครับที่จะต้องปิดกั้นการทำหน้าที่ของสื่อ
ไม่ถูกต้องทั้งเจตนาและไม่เจตนาเลยต้องมีมาตรการป้องกันการบิดเบือนที่กระทบการบริหารจัดการในภาวะวิกฤต
ทั้งนี้เพื่อความเข้าใจแนวทางของรัฐบาลตนเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ก็จะเชิญผู้บริหารองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนมาหารือในโอกาสที่เหมาะสม
และอยากให้มั่นใจว่ารัฐบาลตระหนักถึงบทบาทของสื่อมวลชน
ในการช่วยนำพาบ้านเมืองให้พ้นวิกฤตในช่วงนี้
ส่วนข้อกำหนดที่ออกมาเจตนาก็คือ
ต้องดำเนินการกับผู้ที่ทำตัวเสมือนเป็นสื่อ

นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ผิดจากข้อเท็จจริงผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์

เพื่อแก้ปัญหาในส่วนนี้เป็นหลัก
ไม่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
อันนี้คือ รัฐมนตรี

ใช่ แบบนี้นะครับ

แน่นอนว่าประชาชนเองก็ยังรู้สึกว่ามัน

ซึ่งเขาก็ถามอยู่ว่าทุกวันนี้ข่าวที่จะต้องนำเสนอคือ
อย่างเช่นคนตายตามท้องถนนอย่างนี้

รออยู่ที่บ้านแล้วยังไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างนี้

ต้องรอความชัดเจนหลังจากที่รัฐมนตรี

มีคุณแยมถาปนีมีหลายคนเลยล่ะที่แบบว่าไปเรียกร้องสิทธิ
ล็อกอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาไปเรียกร้องมานะฮะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะสบคก็มี
การออกมาบอกว่าชุดตรวจโควิดเป็นอุปกรณ์
การแพทย์ห้ามขายออนไลน์ เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ อ้าวเหรอ ครับเมื่อกี้ที่บอกสิบสี่วันตกลงคือตอนนี้นะฮะ

จนถึงที่สามสิบเอ็ดสิงหาก่อนนะ
แต่ว่าทุกวันที่สิบแปดอ่าวันที่ในวันที่สิบแปดสิงหาคมสิบสี่วันเนี่ย

ประเมินว่าจะคลายหรือไม่คลาย
อ่าถ้ายังหนักอยู่ก็ต่อไปเรื่อย

เอ่อมันดีขึ้นก็อาจจะคลาย

วันที่สิบแปดเราถึงจะรู้ว่าโอเคบางทีอาจจะผ่อนปลนอะไรแบบ
หรือเปล่าต้องไปรอดูประเมินการประเมินคือ
ประเมินไปเนอะนะฮะอ่าโอเค ไปเรื่องโจรสักนิดนึง ไปเรื่องโจรหน่อยโจรหน่อยโจรเนี่ยคือไปปั้ม
ป้านะคือป้าเนี่ยก็ไปหาเห็ดเออแล้วปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะมันเข้าไปแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งครับรูปร่างสูงเพลียวนะใช้ผ้าสีดำเนี่ยไปคลุมร่างเอาไว้นะฮะ
และพยายามกดหัวป้าให้ต่ำลงกับพื้น คาดว่าพยายามจะทำอนาจารนี่แหละครับ
ก็ตอนนั้นป้าเนี่ยเขากำลังเก็บเห็ดอยู่ในป่าชุมชนหนองระกานะครับที่โกรกแก้ว
ก่อนทางห่วงนี่หรือป้าห่วงเนี่ยนะฮะจะลุกขึ้นมาคือแกแกบอกแกตัดสินใจแหละ
คือสู้แรงกับมันพยายามสะบัดหน้าขึ้นมา
เขาบอกคนร้ายมันกระเด็นหงายท้องไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็หันหน้ามาเจอกัน
ล่าสุดในป้าห่วงก็เดินทางไปแจ้งความกับทางร้อยตำรวจเอก
วีรวุฒิรัตนประโคน แกก็เป็นรองสารวัตรสอบสวนอยู่แล้วฮะ
อยู่ที่สพนสุวรรณที่บุรีรำ
บอกให้ช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยแล้วกัน
ชาวบ้านเนี่ยกลัวเหลือเกินว่าคนร้ายรายนี้จะกลับมาอีก
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านอยากรู้คือจุดประสงค์ในการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ย

คือชาวบ้านเขาบอกแบบนี้นี่คือชาวบ้านพูดนะครับไม่ใช่เราพูดนะฮะ

เห็นป้าห่วงเนี่ยแค่ด้านหลัง

แล้วพ่อห่วงเป็นคนที่ไว้ผมยาวไปถึงแบบถึงก้นอะ

เขาคิดว่าคนร้ายลายนี้คงจะเชื่อว่าป้าห่วงเนี่ย

ก็เลยเข้าไปหวังจะทำอนาจารย์
แต่พอป้าเนี่ยแกสะบัดหัวกระแทกกลับมาแล้วหันไปเจอปุ๊บ

ก็เลยหนี ก็เลยต่างคนต่างตกใจป้าก็ตกใจโจรโจรก็ตกใจป้าแล้วก็ต่างคนต่างวิ่งหนีกันไป
อันนี้คือในในข่าวนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปบูลลี่ป้าคือไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ

ป้าห่วงเนี่ยแกก็ยังบอกด้วยนะบอกว่า
ไอ้ที่แกไว้ผมยาวเนี่ยแกมีเหตุผลนะ

เหตุผลนี่คือลูกสาวแกเนี่ยไปได้สามีเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไปกับหัวเลย

ทีนี้ปรากฏว่าตามความเชื่อเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาจะไม่ตัดผม
จนกว่าลูกสาวเนี่ยจะกลับมา

ญาติพี่น้องหรือคนตระกูลแกบอกไว้แบบนั้น

เนี่ยให้ไว้ผมยาวไว้แล้วเดี๋ยวลูกสาวเนี่ยจะกลับมา
แกก็เลยไว้ผมยาวไม่ยอมตัดผมเพราะหวังจะให้ลูกเนี่ยกลับมา
แกก็เลยไม่ตัดผมเนี่ยคือที่มาที่ไปของแก
ณวันนี้แกก็บอกว่าถ้าเกิดลูกสาวแกกลับมาเดี๋ยวแกจะตัดผม

อันนี้ไอ้ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
คือทางป้าห่วงเองเนี่ยก็เอาธูปเอาเทียนเนี่ยไปไหว้
ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอโอโหสิกรรมนะฮะ
กลัวคิดว่าไอ้คนร้ายคนนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้าหนี้
เป็นเจ้ากรรมนายเวรของแกตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ
หรือชาติใดไหนจะตามมาอารวาสแกหรือเปล่า

แกก็เลยไปขอคำมากรรมนะฮะอย่าให้มาเจออีกเลย
คือตอนนี้ก็กลัวเหลือเกินนะครับบอกว่ากลัวคนร้ายเนี่ยมันจะกลับมาเพราะว่า
คนในหมู่บ้านเนี่ยก็กลัวเนี่ยก็รับขวัญกันเห็นไหมฮะ

ชาวบ้านเขาก็พูดกันนะบอกเขาเชื่อว่า
คนร้ายอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครแล้วเห็นผมข้างหลังสลวย

นั่งเก็บเห็ดยุ่นมาคุ้มเลยแล้ว

เป็นผ้าอะไรเป็นผ้าไนลอนหรือว่าผ้าอะไรครับ
ไม่รู้คือกันแต่มันเป็นผาดสีดำมันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ
จับแลนมามาคุ้มหัวยายเลยนะ อืม

กดใจใส่ฉีดินตัว เออ

มือหนึ่งมันจับผ้ารัดคอยายแบบนี้
มือนึงมันก็กดหัวยายใส่ขี้ดินอย่างเดียวแหม
ตอนนั้นยายได้บอกอะไรไหมได้พูดอะไรไหม โอ้ยพูดได้
มันอยู่ติดดินแล้วไหม โอ้ตอนนั้น

ตายเจ้าอะ ในใจนึกว่ารอดไหมนี่

แกก็คิดว่าแบบว่าแต่ผมแกสวย
ผมแกยาว ผมแกยาวผมแกยาว

แล้วแกคิดว่าโจรคนนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรแก

ชาติที่แล้วแกคงไปทำกรรมกับตาคนนั้นเอาไว้

ก็เลยจุดทูปโอโหสิกรรมจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีกชาติหน้าชาติไหน

ช่วยให้ผู้หญิงเนี่ยเสร็จแบบไม่พักได้ด้วย

เป็นนายแบบหนุ่มอวดรอย
เขาก็อยู่ในระดับสูงมาตลอดเลยล่ะ
ซึ่งเขาศักดิ์ที่บริเวณหน้าอกแขน
แล้วลามไปถึงคอเลยอะ

พลังวิเศษคือช่วยให้ผู้หญิงเสร็จ และ ถึงจุด
ถึงจุดสุดยอดได้หลายครั้งโดยผู้หญิงหลายคนเนี่ยบอกว่า
รอยสักนี้มันช่วยทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น
ฟินเขาเรียกว่าฟินฟิน เอ้ยรถเมย์ว่าด้วยหุ่น
ก็ด้วยแหละ เออด้วยความหล่ออย่างนี้มันก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว หุ่นเขาอะ ก็คงประจวบเหมาะรวมๆกันทุกอย่างด้วย ชอบไหมหุ่นนี้ชอบไหม
ชอบอย่างนี้ พี่ไม่ชอบแบบนี้เหรอคุณ นี่เขาก็สูง ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ ฉันชอบสูงสูง ไม่แต่ก็ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ไหม
ไม่เมเมอย่างพี่จะถามว่าชอบไหมมันมีเข้ามาก่อนหรือเปล่ามีเข้ามาอย่างนี้กูก็ไม่ปล่อย
ก็เลยไม่เออจะไปปล่อยเหรอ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
เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ห้ามขายออนไลน์ไม่อนุญาตค่ะ
นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะคะ
ท่านก็เป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
มีการเปิดเผยถึงประเด็นการตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
ด้วยชุดตรวจแอนติเจนเทส
บอกว่าชุดตรวจดังกล่าวเป็นเครื่องมือทางการแพทย์

ไม่อนุญาตให้ขายทางออนไลน์
หรือตามตลาดนัดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อค่ะ
แต่มีแต่นะคะ จะซื้อได้ที่ร้านขายยาที่มีเภสัชกรประจำอยู่ ร้านขายยา
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพแล้วก็ที่มาที่ไปด้วย
ซึ่งขณะนี้เนี่ยพบว่ามีการลักลอบขายทางออนไลน์อยู่จำนวนหนึ่ง
แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นหากพบว่าราคาสูงเกินไป
ขอความกรุณาอย่าซื้อ โดยตอนนี้มีอยู่ สิบเก้า ยี่ห้อ
แล้วก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยและที่สำคัญ
การเพศรัชกรรมได้นำมาจำหน่ายไม่เกินสองร้อยบาทต่อชุด
ให้ซื้อได้คนละไม่เกินสามชุด จึงถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ไปที่ด้านในแพทย์นัทพงศ์วงวิวัฒน์ค่ะ
รองอธิบดีกรมการแพทย์ ท่านก็บอกว่ามาตรการหลังจากตรวจหาเชื้อโควิด
อันนี้วงเล็บนะคะในกรุงเทพมหานครท่านบอกว่าการเข้าสู่ระบบบริการ
ทางด้านสาธารณสุขของประชาชนทั้งที่มีอาการและไม่มีอาการ
โดยหากมีความสงสัยอยากเข้าไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
ก็สามารถไปได้ทุกโรงพยาบาลของภาครัฐ
แล้วก็เอกชนในกรุงเทพมหานครทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบสอง แห่ง
ต้องไปตามดูว่าหนึ่งร้อยสามสิบสองแห่งนี้มี ที่ไหนบ้าง ที่ไหน บ้าง
หากติดเชื้อก็สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาได้
มีคนส่งมาถามเยอะมากว่าตรวจเจอแล้วจะติดต่อเข้าไปทางไหนได้
เพราะติดต่อโทรศัพท์ ยากมากเขาบอกเตียงเนี่ยที่สุด
ตอนนี้มันเต็มอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเต็มเต็ม
แต่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามข่าวแล้วกันว่ามันเต็งเต็มยังไงเนาะ
เราก็เห็นกันอยู่บ่อยว่าบางคนบอกว่า
เนี่ยเพิ่งจะเห็นมีบทสัมภาษณ์คุณป้าคนนึงที่แบบว่า
คุณสามีท่านแบบว่าติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตไป
ปรากฏว่าเขาก็พาไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะตรวจ
แต่อันนั้นคือเขาบอกว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ให้ไปไม่ได้ให้ตรวจ

ห้ามขายกันเองต้องซื้อร้านขายยาถูกต้องไหม
แต่เดี๋ยวเขาจะแจกตามบ้าน
คนหนึ่งห้ามเกินสามชิ้น บ้านละห้ามเกินสามชิ้นหรือต่อคน
อันนี้บอกองค์การเพศรัชกรรมจำหน่ายนะคะ
จำหน่ายไม่เกินสองร้อยบาทต่อชุด ให้ซื้อได้คนละไม่เกินสามชุด

เขาว่าอย่างนั้นตามข่าว ต่อคน
ค่ะ ตามนั้นเลย อืม โอเคนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณเอ๊ะจีรากรติดสายพันธุ์เดลต้าทั้งครอบครัวลูกสาวสองคนเชื้อลงขั้วปอด
เดี๋ยวกลับมาครับ
นี่เธอ เชื่อไหม ในระหว่างที่ฉันอัดราย อะไรนี่ ตกใจ อยู่ดีๆก็นี่

ไอจีเนี่ยดูดิคนถามจริง
มีเด้งพี่หนุ่มขึ้นมา เด้งกัญชัยขึ้นมา
ฉันไม่ได้คุยกับกัญชัยทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
คือบางทีเนี่ยออกกำลังกายอยู่ก็ถามถามหนุ่มให้หน่อยถาม

ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าลงว่าพี่หนุ่มได้ติดต่อคู่กรณี
คือคดีของน้องไว้พ่อพ่อแม่น้องไว้ใช่ไหมที่โดนทำร้ายนะครับ
พี่หนุ่มได้ติดต่อหาคู่กรณีเพื่อจะฟังความทั้งสองฝ่าย
สิ่งที่ฝ่ายตอบกลับมาคือไม่คุยจะคุยแค่ตำรวจทนายศาล

เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะคือถ้าเกิดคนได้ดูในรายการเนี่ย
วันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ทางครอบครัวของของของน้องไว้นะครับ
คือจะทราบเลยว่าผมที่พูดออกไปหมายถึงทีมงานผม
คือผมมันไม่ได้ติดต่อไปเอง คือทีมงานผมเนี่ย ค่ะ
ถามว่าเออยินดีที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงไหม
จะได้แบบเอออย่างน้อยก็เป็นกลางอะจะได้แบบมีทั้งสองมุมมองอะไร
แต่เขาบอกว่าเขาบอกทีมงานมาเขาบอกว่าไม่คุย
เขาจะคุยแค่เฉพาะกับตำรวจศาลแล้วก็ทนายความแล้วก็อัยการอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาบอกทีมงานว่ามึงไม่เกี่ยว

มึงไม่เกี่ยวอะไรอย่างเงี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวคือไม่ใช่เป็นผม
เนี่ยนะฮะก็คือเป็นคลิปนี้คือเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิด
เสร็จเขากำลังจะขับออกมาพอขับออกมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ข้างบนก็จะมีใส่แหลกหลังคาแล้วก็มีสปอร์ตไลท์
ก็คือเหมือนกับขับขับเหมือนกับจะออกเหมือนกันอะ
ก็เท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็ขับมาบนถนน
ก็ปรากฏว่ารถของทางฝั่งคู่กรณีพ่อแม่ไว้เนี่ย
เขาขับรถตามหลังมาแล้วก็บี้หลังมาเลย
พ่อแม่ของไว้ก็เลยปล่อยแล้วก็ผ่อนคันเร่ง
แล้วก็ให้ทางฝั่งของคู่กรณีขับแซงขึ้นไปเขาก็แซงขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
พ่อแม่ของไว้ก็บอกว่าทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยไปเบรก
แล้วก็ให้เขาเนี่ยชนท้าย ก็เลยเอารถเนี่ยกอดข้างซ้าย
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยทางคู่กรณีก็ลงจากรถมา
แล้วก็ไปต่อยเขา เอ่อไปต่อยเขา เสร็จเขา ไปต่อยพ่อไว้ เอ่อ อืม ไป ต่อยพ่อแม่ไว้ เออ
เอาอะไรไปตีหัวพ่อไว้พ่อไว้เขาบอกเขาก็สู้
เขาก็ต่อยกลับจนกระทั่งคนนั้นตาแตกหรือคิ้วแตกเลย
ก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะนะแต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ย
แม่ไว้เนี่ยพยายามไปห้าม พยายามห้ามบอกยายาบอกยาย
ยาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางชายคนนั้นเขาตบหน้าแม่ไว้เลย อืม
เนี่ยนะฮะก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้เนี่ย สืบเนื่องต่อไปเนี่ยทางฝั่งของคู่กรณีของพ่อแม่ไว้
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ย โดนทำร้ายก่อน นะ อืม
แล้วก็โดนแบบขับรถแบบเบียดไปเบียดมาก่อน
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็โดนพ่อของไว้เนี่ย
เอากุญแจเนี่ยต่อยใส่หน้าทำให้หน้าแตก

เพราะทางฝั่งคู่กรณีเนี่ย ได้มีการเอื้อมมือไปหยิบกุญแจออกมา
แล้วก็ปลาลงไปข้างล่างข้างล่างสะพานเพราะรถเนี่ยไปอยู่บนสะพานตอนชนกันอะ
ข้างล่างก็จะเป็นแบบพื้นกับรถอะสะพานกับรถอะไรอย่างเงี้ย เออ อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ทางคู่กรณีก็หยิบกระเป๋าของแม่ของอะไรอย่างเงี้เครื่องลงข้างล่างหมดข้างล่างหมดเลย
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอจะแยกย้ายกันอะ
ทางคู่กรณีก็ขึ้นรถแล้วขับเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังชนรถพ่อเขาอีก
แล้วก็ขับหนีไปเนี่ยคือเรื่องเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมีพนักงาน ร้านโทรศัพท์แห่งหนึ่งเนี่ย
เขาเห็นแล้วเขาจำได้ว่าคู่กรณีของพ่อแม่ไว้เนี่ยเคยตบหน้าเขามาก่อน
ในร้านในในในร้านที่ขายโทรศัพท์เขาก็เลย ติดต่อไว้ไปบอกว่าเขาอะอยากจะยืนยันข้อเท็จจริงว่ามันคือคนคนเดียวกัน
ก็คือถ้าเกิดไปดูภาพอันก่อนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าชายคนนี้เคยตบหน้าแล้วก็เหมือนกับตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็มีการไกลเกลี่ยกันไม่เรียบร้อยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มีการบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกผู้หญิงเขาบอกว่าแต่
แล้วว่าจะไม่ทำอะไรอีกไม่ทำก่อเหตุแบบนี้อีกแล้วไปทำทำไม เขาก็เลยออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยนะฮะ
ช่วงบ่ายคุณแม่ได้โทรเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า ระหว่างขับรถ
กลับจากไปทำธุระนะฮะอยู่บนถนนเส้นราชพฤกษ์มีรถเก๋งแคมรี่
สีฟ้าที่พี่หนุ่มพูดเลย นะครับ สองกไก่ทอพุเท่าสี่เจ็ด
ขับปาดหน้าแล้วก็ขับไล่กันมากับรถพ่อผมสักพักรถเก๋ง
คันดังกล่าวก็ได้ขับมาปาดหน้าแล้วเบรกใส่ทำให้รถพ่อผม
เนี่ยชนท้ายรถของคู่กรณี หลังจากนั้นคู่กรณีเนี่ยคนนี้ได้
ลงมาจากรถแล้วก็เดินมาที่ฝั่งคนขับพ่อผมได้ลดกระจกลง
แล้วก็ลงจากลงจากรถถามว่าคุณมีอะไร แล้วยังพูดไม่ทันจะ
จบคู่กรณีได้ต่อยหน้าพ่อผมทันทีและทำให้พ่อผมไม่พอใจ
จึงมีเกิดเรื่องทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นในขณะเดียวกันคุณแม่
ผมแล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ยจึงวิ่งลงไปห้ามคุณพ่อเอาไว้เอาแล้วอย่าง
ตอนนี้ก็เป็นคดีความอยู่ถูกต้องไหมกัญชัย อ่าใช่ครับก็คือ
เดี๋ยวคงไป วันนี้ตำรวจที่ บางกรวย นะฮะเขาก็ เรียกตัวคุณพ่อแล้วเดี๋ยว
ก็มีคงคงจะเรียกทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมานะครับแต่เนี้ยวัน
ทางคุณพ่อเองก็บอกในรายการบอกว่าแกก็ไม่สบายใจ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจที่บางกลวยเนี่ยนะครับก็ติดต่อแกไปบอก
ว่า อย่าเพิ่งให้ข่าว เพราะว่าพ่อแม่ของทางฝั่งนู้นเนี่ยเขา อืม
ใหญ่โตนะอะไรอย่างเงี้ยเออปรากฏว่าทางพ่อเขาฟังเขาก็รู้สึกไม่ดี
ไงเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมก็นึกว่าผมเป็นผู้ถูกกระทำ เออคุณ อืม
จะมาห้ามผมอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อทางตำรวจก็บอก
เขายังทำสำนวนไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปออกเลยเขาบอกไม่เขาจะ
ไปออกเอ่อไปไปเขาจะให้ข่าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเอ่อหลังจากนั้น
เนี่ยทางตำรวจบอกก็แล้วแต่คุณนะแต่ผมว่าเป็นคนเป็นคนกลาง คนกลาง
เออซึ่งพ่อเขาก็งงว่าอ้าวทำไมถึงมาพูด แบบนี้ ทำไมถึงพูดไม่ได้แล้ว
ไปฟังเสียงน้องเขาสักนิดนึงไหมฮะ ลองไปฟังกันสักนิดอะฟังนะ
หนึ่ง ผมเสียใจเป็นอย่างมากก็คือ
กรณีได้ตบคุณแม่ของผมครับ แล้วผมก็เพิ่งทราบข่าวมาอีกว่าแบบคู่กรณีคนนี้ครับเขา
ได้เอาค้อนตีที่หัวพ่อผมครับ คือผมรู้สึกว่ามันไม่สมควรนะครับ
ผมได้ทราบมาว่าแบบคู่กรณีของคุณพ่อผมเนี่ยเขาเป็นลูก
ข้าราชการระดับสูงในขบวนการยุติธรรมครับ
คือคือผมกลัวว่าแบบถ้าพ่อแม่ผมในวันนั้นเป็นอะไรขึ้นมาอย่างนี้ครับ
คือใครจะให้ใครจะช่วยเหลือผมอะครับใครจะ
ใครจะแบบคือผมผมไม่รู้แล้วผมต้องทำยังไงครับ
เพราะว่าผมเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผมไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุตรงนั้นด้วยครับ
ผมรู้สึกเสียใจมากครับที่คู่กรณีคนนั้นทำแบบนี้กับครอบครัวของผมครับ
แต่ก็ต้องบอกนะว่าคู่กรณีของเขาไม่ได้มาฟาดผมไม่ได้ทำอะไรผมนะ
แต่ว่าทีมงานผมมาติดต่อไปไม่ใช่ตัวผมเอง
ผมให้ทีมงานโทรไปแล้วเขาก็ตอบมาแบบเมื่อสักครู่นี้แหละ
ว่าเรื่องของมึงไม่เกี่ยวคือคือไม่ใช่เรื่องของมึง
คือจริงแล้วมันเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องของศาลเรื่องของอะไรเขาจะคุยกับตรงนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าบางสื่อบางที่เนี่ยอาจจะไปจับประเด็นผิด
อีกหนึ่งเรื่องคือคุณเอ๊ะจิรากรอันนี้ได้แต่ส่งกำลังใจให้คุณเอ๊ะ
เพราะอย่างที่บอกเอ๊ะเองดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วนะฮะเขาแล้วตอนนี้
ได้ออกมาแล้วว่าทั้งครอบครัวภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสามคนพบว่าติดสายพันธุ์
เดลต้า หมดเลย นะฮะคุณเอ๊ะวันนี้ก็ได้เผยอาการว่าตอนนี้อาการก็มีไข้อ่อน
อะไรเพราะมีไข้แล้วก็ไอหนักแต่เชื้อของของภรรยาเนี่ยยังไม่ลงปอดนะครับ น้องเอย่าน้องเอย่า
ลูกสาวของเอ๊ะคนโตเนี่ยเก้าขวบแล้ว ปรากฏ ลูกคนโตเชื้อลงขั้วปอดฮะ น้องพีเจ
คนกลางเนี่ยหกขวบไม่มีเชื้อลงปอด
แต่เชอรีนอายุสามขวบเชื้อก็ลงคั่วปอด
กลับกลายเป็นมีอาการไข้สูงไอแห้งเสียงแหบ
ซึ่งตอนนี้ลูกทุกคนก็ได้รับการรักษาไปที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเขาก็มีประกันอะไรของเขานะฮะ ตรงนี้
ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้เอ๊ะนี่คือแบบว่าเนื่องจากเอ๊ะมีลูกหลายคน
เอ๊ะไม่กล้าออกไปไหนเลยเอ๊ะไม่กล้าออกไปไหน
มันเลยแบบแม้กระทั่งมีงานมีอะไรเอ๊ะบอกเฮ้ยยังไม่รับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่งรู้สึกแม่แม่ของภรรยาใช่ไหมหรือคุณย่าของภรรยา
คุณย่า คุณย่าของภรรยาเกิดคิดถึงหลาน อยากมาทำกับข้าวให้หลาน
ซึ่งคุณย่าเองก็เก็บตัวมาตลอดด้วยนะคุณย่าไปซื้อกับข้าวที่ตลาด
แล้วก็จะมาทำให้หลาน ไปซื้อกับข้าวแป๊บเดียวติดโควิดกลับมา
แล้วก็มาทำกับข้าวให้หลานกิน ในบ้าน
แต่ว่าลูกของคุณเอ๊ะเก่งมากนะคนโตผมเข้าไปดู
ก็แกก็เล่นวงเล่นเบสเล่นกีต้ากับพ่อนะฮะ
ส่วนลูกคนที่สองที่เป็นน้องผู้ชายก็ตีกลองตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กับคุณพ่อแล้วก็พี่สาว แล้วก็คนเล็กเนี่ยก็เป็นน้องผู้หญิงเนาะ

เพราะว่าคุณเอ๊ก็บอกว่าตัวเองนั้นพยายามป้องกัน
แล้วก็เซฟตัวเองมากนะครับในการที่แบบว่า

มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กด้วยอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังติดได้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะฮะ
คือถ้าจะต้องไปที่ไหนไม่จำเป็นเนี่ยก็
อย่าไปเลยแต่ถ้าจำเป็นต้องไป

พกติดมือไว้นะฮะพ่นเอาไว้ตลอดเวลา

แล้วก็เวลาพ่นแล้วนะฮะแอลกอฮอลอยู่ที่มือ
ห้ามมาจับที่หน้ากากอนามัยเด็ดขาดนะครับ
เพราะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยสมมุติว่าอย่างของคุณพระดำใส่แบบนั้นเห็นไหมฮะ
อันนี้นะครับเขาก็จะเหมือนกับเป็นการเคลือบนะฮะ
เคลือบเอาไว้ไม่ให้แบบว่ามันมีน้ำหรือมีอะไรเนี่ยผ่านเข้าไปได้
แต่เมื่อไหร่ที่โดนแอลกอฮอลเข้าไปปึ้งเนี่ยนะฮะ
คุณลองทดสอบดูได้เลยคุณเอาน้ำเนี่ยนะฮะลองหยดลงไปในหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ
มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ไหลออกมาแต่พอคุณเอานักไอแอลกอฮอล์เนี่ยพ่นไปปั้งปั้งปั้งเสร็จปุ๊บ
คราวนี้ทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะฮะคุณเอาน้ำใส่ไปมันไหลออกมาเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีแอลกอฮอลอยู่ที่มือ
อย่าไปเช็ดแล้วก็อย่าเอาแอลกอฮอล์เนี่ยอย่าเอาหน้ากากอนามัยแล้วแอลกอฮอล์พ่นใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้หน้ากากคุณเนี่ยเสื่อมคุณภาพทันที

บอกไอ้ตรงนั้นแหละมันเป็นจุดที่ทำให้การแพร่ระบาดในโควิดในบ้านเนี่ยเกิดขึ้น
บางคนบอกว่าอยากจะประหยัดเขาเข้าใจเศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะแล้วจะทำยังไง
คือก็เอาหน้ากากอนามัยอย่างนี้แบบทางการแพทย์เอามาใช้ซ้ำ
เขาบอกขอร้องเถอะว่าถ้าสมมุติคุณต้องการความปลอดภัยในบ้าน
ทิ้งได้ทิ้ง หน้ากากผ้าก่อนเข้าบ้าน
แบบว่าให้ใส่น้ำยาหรืออะไรน้ำยาฆ่าเชื้อซักสักนิดนึง

ตอนนี้มันแค่สองบาทสามบาทหรือเปล่า

ไม่แน่ใจ อะ ใช่ไหม แต่คิดเป็นเป็นชิ้นแล้วมันก็สองสามบาทอะ
นั่นนะฮะแต่ว่าอะอะไรไงก็ตามแต่นะครับ
คือหน้ากากอนามัยนะอย่าไปใช้แอลกอฮอลพ่นใส่นะ
อย่าไปใช้อย่าไปพ่นใส่เพราะว่ามันจะเสื่อม
แต่ถ้าหน้ากากผ้าเนี่ยก็คืออีก อีกอันหนึ่งนะฮะอ่าใช้ได้

แต่ว่า ใส่สองชั้นไว้ก่อนแล้วกันเวลาออกไปไหนมาไหนเนาะ

ก็คุณอ้ำพัชราภาก็มีการออกมาประกาศช่วยคุณปามี่ตามหาน้องเผือกนะคะ

เนื่องจากว่าสองวันก่อนค่ะคุณปามี่ก็มีการแบบว่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนะคะ

ทราบว่าอาจจะไม่ใช่เวลาตามหาสุนัขอะไรกันเวลานี้
เผือกเดินหายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงบ่าย
มี่ได้พยายามตามหาจนทั่วยังไม่พบ
ถ้ามีใครท่านไหนพบเจอเนี่ย
กรุณาติดต่อมาที่คอมเมนต์นี้ด้วย
อย่าให้เผือกต้องเข้าไปทำความเดือดร้อนให้คุณและคนที่บ้านเลยค่ะขอบคุณนะคะ
หลังจากนั้นพอคุณอ้ำเองก็มีโอกาสได้เห็นโพสต์นี้นะคะ
คุณอ้ำก็เลยฝากข้อความระบุบอกว่า
ยังไม่เจอเผือกพี่อ้ำก็ช่วยตามหานะคะ

ใครช่วยเผือกไว้กรุณาติดต่อเจ้าของด้วยก็เป็นแท็กไปที่ไอจีของคุณปามี่ติดต่อ น้องกลับไปทีนะคะ
ต่อมาคุณปามี่เองก็มีการได้เขียนข้อความเพิ่มเติมค่ะ
ท่านบอกว่ารบกวนทุกท่านไม่ต้องประกาศอะไรเพิ่มให้มี่นะคะ
ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติที่มันจะเป็น
ถ้ามาก็มา ไม่มามี่ก็ต้องยอมรับค่ะ
ได้ออกตามหาและทำดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวมี่ขอติดตามเรื่องนี้ต่อเองค่ะ
ถ้าเจอแล้วเนี่ยจะมาอัปเดตให้มิตรรักทราบทุกคนนะคะ
ทุกท่านที่เป็นห่วงเผือกด้วยขอบคุณมากคุณปามี่บอกแบบนี้
เพราะว่าเรามีโอกาสได้เห็นอยู่ก็มีแบบว่าคน ที่เป็นแบบแฟนๆมิตรรักของพี่ปามี่ก็มีการแบบว่า ช่วยเขียนตามหาอะไร อย่าง เงี้ยค่ะ ใส่ถุง ใส่ถุงเท้าด้วยนะ

ใช่ถ้าเห็นในอินสตาแกรมของพี่บามี่เขาก็จะมีลงเจ้าน้องเผือกนี้อยู่บ่อย
ผมก็มีคล้ายอย่างนี้แต่ผมจะเป็นกล้ามหน่อย
เป็นกล้ามหน่อยอันนั้นชื่ออันนั้นชื่อลูกขุน
ลูกขุนแล้วก็มีจอมพล จอมพลผมยังอยู่เลยนะยังไม่ตายนะ
แก่มากนะสิบกว่าแล้ว เหลือหมาไม่กี่ปีเองที่ตาย
กว่านะส่วนใหญ่สิบกว่าแต่จอมพลที่อยู่นานอะ อยู่นานมากอะ

ไม่ค่อยถูก แหม อีบ้า

มาดูความน่ารักของน้องโนล่า
ลูกสาวของคุณเจนนี่

นี่ไปชมความน่ารักของน้องโนล่า
ลูกสาวของคุณเจนนี่สักนิดหนึ่ง
มีการโชว์สกิลภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
คุณแม่ต้องแบบภาษาอังกฤษเจ้ยแจ้วมากทีเดียว

ออกกำลังกายเทรน ตาม พ่ อด้วย นะ คนนี้ Hi. Could I talk with Nola?
โทรสัวผมบ้าง
พี่เจนนี่เขาก็เหมือนคุยด้วยแต่เขาเหมือนคุยโทรศัพท์

สบาย

Okay. ใช่ นะ หน้าเหมือนพ่อ
พี่เจนนี่ก็คุยภาษาอังกฤษกับลูกเขาก็น่ารักนี่หนึ่งขวบนะคะตอนนี้
แต่คุณแม่ก็ใช้ภาษาอังกฤษกับลูกสาวแล้ว
ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเห็นแล้วก็หลงรักเอ็นดูน้องโนร่า
ที่รถเมย์เห็นเนี่ยล่าสุดคือน่ารักคือแบบว่า
พ่อเขาเทรนด์ออกกำลังกายอะพี่ แล้วทำด้วยน่ารักมากเป็นท่าเป็นคลิป อ๋อเหรอแล้วเขาออกเขา
บ้านเขาบ้าออกกำลังกายกัน แล้วถ่ายแค่เฉพาะโนล่านะ
แล้วพ่อบอกว่าโอเคท่าที่หนึ่งแล้วเขาก็พูดท่าไปลูกเขาก็ทำตามมี

รู้ทำเป็นทุกอย่างไปดูแล้วน่ารักมากออกกำลังกายเองแล้วนะเดี๋ยวนี้

นิดนึงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะสามสิงหาคมตามแผนขยายล็อกดาวน์เนี่ย
ทางบขศกรรมการผู้จัดการใหญ่บขศเขาออกมาว่ายังไงเม
เขาเปิดเผยบอกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็มีการขยายเวลาบังคับใช้มาตรการสำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด
ลดแล้วก็จำกัดการเคลื่อนย้ายการเดินทางแล้วก็ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ช่องจำหน่ายตั๋วของทางบขสทั่วประเทศค่ะ ส่วนผู้โดยสารที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไม่สามารถขอคืนเงินค่าตัวได้
แต่สามารถแจ้งเลื่อนการเดินทางได้ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่
เรียกบขศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อันนี้คุณสัญลักษณ์กล่าวเอาไว้
ส่วนในวันนี้ค่ะทางบขศก็ยังได้รับการประสาน
จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
นำรถโดยสารไปรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว
กลับไปรักษาตัวที่จังหวัดเชียงใหม่สิบเจ็ดคนด้วยกัน
แล้วก็มีจังหวัดอำนาจเจริญอีกสิบเจ็ดคนนะคะ
รถโดยสารบขศจะออกจากกรมการขนส่งทหารบกบางเขน
เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพื่อไปส่งผู้ป่วย
ยังจุดหมายปลายทางต่อไปด้วย

พูดถึงจริงแล้วก็ณวันนี้หลายคนกลับบ้านกัน
ตอนนี้โดยเฉพาะเขาบอกด้านอีสานเนี่ยก็ขาดแคลนกันเยอะพอสมควร
เอ้าก่อนไปแล้วปิงปอง
วันนั้นยายปิงปองไปตรวจภูมิภูมิต่ำนางบอกว่าผียังกันไม่ได้เลย
ล่าสุดนางออกมาโพสต์นะฮะนางใส่แมสแล้วแกจะหายใจออกหรือปอง
แล้วก็แบบหลายคนเออชวนฮาแล้วก็คลายเครียดกันดี
งานนี้เล่นเอาเหล่าดาราแฟนคลับเนี่ย
พานคอมเมนต์ถึงความครีเอทของนางอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวปองจะไปตรวจภูมิแล้ว
ภูมิจะต้องขึ้นสูงแน่เลยครบหนึ่งเดือนแล้วฉีดสองเข็ม

เราต้องเจอโควิดก่อนหรือเปล่าภูมิมันถึงจะขึ้น
ใช่ไหมฮะ โอเคหมดเวลาแล้วเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันนะฮะ